อยากรู้ว่าคุณจะเป็นยังไงนะคะ

เห็นคุณชนะบอกว่าเรื่องของบะหมี่น่ากิน
คุณคิดว่าคนเราสามารถทานบะหมี่ได้ในเวลาสิบนาทีได้ไหม

แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นบะหมี่ชามยักษ์อะ
คุณจะสามารถทานหมดภายในเวลาสิบนาทีได้หรือเปล่า

มันเป็นการแข่งกินบะหมี่ล้มยักษ์

คือต้องทานให้หมดภายในเวลาสิบนาทีอย่างที่บอกนะ

เพราะว่ามันมีไว้สำหรับคนกินจำนวน หกถึงสิบ คน
คือชามนี้ถาดนี้จะเรียกอะไรก็ได้
ถาดนี้สำหรับ หกถึงสิบ คนทาน
และครั้งนี้นะคะมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดห้าคน

คุณจะได้รับเงินรางวัลเป็นเงินสด หนึ่งพัน บาท

และที่สำคัญคุณอิ่มไม่ต้องกินข้าวมาอีกห้าวัน

แล้วก็ผู้ชนะครั้งนี้ได้แก่นี่คุณพี่คนนี้ค่ะ
คุณวงศกรทักษาดิพงศ์อายุ สามสิบเอ็ด ปี
คุณคนนี้เขาเป็นนุ่มยูทูปเบอร์
แล้วคุณรู้ไหมเขาใช้เวลาในการกินเพียงแค่แปดนาที
วินาทีเท่านั้นคุณพระ เฮ้ยโอ้โอ้ว้าวแจ้แม่เจ้า
กินได้ยังไงแปดนาที คุณชนะคุณคุณสู้ไหมแปดนาที นั่นน่ะสิ ไม่ไหว
ไม่ไหวเนอะ จริงผมผมคิดว่าสิบนาทีผมไม่น่าจัดการได้
แต่พี่เขาจัดด้วยเวลาเพียงแค่ แปดนาทีแปดวินาที
อะจบการแข่งขันฝั่งผู้ใหญ่ไปเรามาดูรุ่นเล็กกันบ้าง
ฝั่งหนูน้อยรุ่นอนุบาลเขาก็มีการแข่งกินบะหมี่ล้มยักษ์เหมือนกันนะคะ
แต่เป็นขนาดเล็กก็คือขนาดสำหรับสองคนทาน
คนก็เยอะสำหรับเด็กน้อยแล้วนะแล้วต้องทานภายในระยะเวลาสิบนาทีเหมือนกัน
ผู้ปกครองเองนี่แหละที่เชียร์ลุ้นใจแทบขาดเลยโอ้ยกินเลยลูกกินอีกเอ้ากิน
จะไม่อยากกินเท่าไหร่บางคนก็กินทีละเส้น
บางคนก็บอกว่าค่อยเคี้ยวก่อนแม่มันเต็มปากผมไปหมดแล้ว
ควบคุมตัวเองไม่ได้ถ้าเขาอยากกินเขาจะกินถ้าเขาไม่อยากกินเขาก็จะคาไว้ในปาก
และแน่นอนผู้ชนะของเราก็มีเหมือนกันนะคะ
หนูน้อยผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัลจำนวนห้าร้อยบาท
เห็นยังคนไหนชนะน้องผู้ชาย น่ารักมากเลยแต่เนี่ยน้องคนนี้เหมือนแบบ ไม่เอาแล้วอิ่มเหมือนไม่ค่อยอยาก ครับ เคี้ยวแล้วลูกอมไว้ในปากบะหมี่มันไม่ละลายนะลูกเอ้ย
คือภาพความสนุกทั้งหมดนี้นะคะเกิดขึ้นในงานเบสเชียงใหม่
เพื่อเป็นการช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่
รวมไปถึงธุรกิจต่างที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดสิบเก้านะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สนุกสนานมากเลยนะว่า
ว่าแต่ว่าเห็นเขาแข่งกินแบบนี้อยากรู้เหมือนกันนะว่า
นาทีเราจะสามารถกินได้เยอะขนาดไหนอยากรู้เหมือนกัน
แต่ดิฉันว่าสิบนาทีดิฉันทานสองคนชามสองคนไม่หมดอะ
นี่หมดแล้ว นะไปแข่งกับเด็กยังแพ้เด็กเลยอะ จริง

บางทีออกจมูกเลย ไม่น่าดี